คุณผู้ชมครับกรณีที่มีชายชาวจังหวัดรัชบุรี
ไปแจ้งความว่าถูกผู้ใหญ่บ้านหมู่สามอำเภอโพธาราม
กับพวกอุ้มตัวไปทำร้ายร่างกายแล้วก็จับยัดยาบ้านะครับ
ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านที่ถูกแจ้งความได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
พร้อมกับปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ผมก็เลยจับตัวเขาเนี่ยกด ลงกับ เบาะด้านหลังนะครับแล้วก็ใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยผูกกับข้อมือไขว้หลังตลอดบอกว่าอย่าเอาผมไปโรงพักอย่าเอาผมไปโรงพักขอเถอะผู้ใหญ่ผมขอเถอะ บอก
เรื่องรักของเนี่ยผมไม่ได้ทำจริง นายสมชายจังพาณิชย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลชำแระ
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีพร้อมพวก
ตั้งโต๊ะชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากได้เข้าพบตำรวจภูทรโพธาราม

ในคดีกักขังหน่วงเหนียวทำร้ายร่างกาย
นายประมวลทัพตุ้มที่เขาแจ้งความว่าทั้งหมด

แล้วนำตัวไปซ้อมก่อนจะยัดยาบ้า
โดยผู้ใหญ่บ้านเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
ต้องการจะเชิญตัวนายประมวลไปสอบปากคำ

พร้อมยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายตามที่เป็นข่าว
ดาบตำรวจปัญญากับจ่าสิบตำรวจนพพล

ยืนยันว่าไม่มีการเตะไม่มีการซ้อมนะครับ
ไม่มีการนำยาบ้ามายัด
อย่างที่นายประมวลให้ข่าวอย่างแน่นอนนะครับ
ทำบันทึกเป็นบันทึกที่มีข้อทำบันทึกไว้
ให้เขาลงชื่อเป็นหลักฐานนะครับ

ผมและทีมงานไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบังคับ ให้เขาลงชื่อ
ด้านนายประมวลผู้เสียหายพร้อมกลุ่มญาติ
ก็ได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูทรโพธาราม

ถูกกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านอุ้มตัวขึ้นรถ

เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
และกลุ่มผู้ก่อเหตุได้นำยาบ้าใส่หลอดกาแฟมาวางไว้
แล้วพยายามจะให้เขาถ่ายรูปคู่กับยาบ้า

จากนั้นจึงถูกบีบบังคับให้ลงลายมือชื่อในเอกสารบางอย่าง

แล้วก็มัดมือไฟหลังก็เอาไปซ้อมครับ
ซ้อมที่ไหนสถานที่ซ้อม
ไหนสักที่หนึ่งครับขอขอเอาผ้าคลุมหัวผมไว้
มองไม่เห็นครับแล้วในรถนี้เขาได้ทุบไหม
ทุกข์ครับตลอดเวลาครับ

รถมีทั้งหมดทั้งผมด้วยสี่คนครับ

แล้วใครเป็นคนทุบเรา คนทุบ

อืมแล้วเขาถามอะไรเรา ก็

มา บอกไม่
ไม่ไม่ตัวเดียว เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเห็นเขามา

ไปแล้วเขาเข้ามาเขาก็ลากแล้วก็ทุบกัน

ประมาณเจ็ดแปดคน แล้วเป็นผู้หญิงหมด
ใช่ไหมเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเรากำนันนี่เขาโทรตามให้เรา
โทรตามค่ะ ทีแรกกำนันโทรไปเขาไม่รับ สักระยะหนึ่งกำนันโทรกลับมาว่ากำนันโทรติดต่อได้แล้ว บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอามาส่งที่บ้าน

บริเวณป้อมสายตรวจตำบลบ้านสิงห์จุดเกิดเหตุ
มีกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพในวันเกิดเหตุอยู่

มีตำรวจยศสารวัตรนายหนึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนั้น

ไม่ได้อยู่ในสถานีตำรวจภูทรโพธาราม

ซึ่งหากหลักฐานพยานต่างชัดเจนแล้ว
ก็จะส่งให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน

หรือปปทดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน